เราเอาใจสายเที่ยวกันหน่อยค่ะงานนี้พาไปบ้านที่ฉันเองศรีสะเกดนะคะ
เพราะเร็วนี้นะคะคุณค่ะเขาจะมีงานเทศกาลดอกลำดวนบาน
และสืบสารประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกดไปเที่ยวกัน
นี่ค่ะคุณเอามาโปรโมทกันก่อนนะ เก้าถึงสิบเอ็ด มีนาคมนี้จะจัดงานยิ่งใหญ่เป็นงานประจำปี
ชื่อว่าเทศกาลดอกลำดวนบานสืบสารประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกด สองพันห้า
ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินศรีสเกต
งานนี้นอกจากจะได้กลิ่นหอมของดอกลำดวน

ไฮไลท์คือช่วงกลางคืนค่ะคุณผู้ชม
จะมีการแสดงแสงสีเสียง
อารยธรรมแห่งศรัทธามนตราศรีพฤทเทศวรนะคะ
ซึ่งก็จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวตำนานการสร้างเมืองในอดีตที่เป็นภาค
ที่เป็นที่ภาคภูมิใจของชาวศรีสะเกด
เริ่มต้นทุ่มหนึ่งแล้วชมการแสดงแบบนี้ไป
กินข้าวบนขันโตกไปด้วย
นั่งเปิบข้าวขันโตกอุ้ยอิ่มอร่อย
ถูกต้องค่ะคุณค่ะเปรียบเสมือนเหมือนเราได้ไปอยู่ในบรรยากาศนั้นด้วย
นี่เป็นภาพของเมื่อปีที่แล้ว ปีที่แล้วเอามาให้ดูกันก่อนนะคะ
ซึ่งรอบปฐมเริกจะมีวันที่เจ็ดมีนาคม
แต่งานจริงจะเริ่ม เก้า มีนาคมจนถึง สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ
ก็ฝากไว้เลยนะใครอยากจะไปชมการแสดง
อยากจะไปเห็นวิถีชุมชนของชาวสี่เผ่าไทยสวยลาวเยอเขมรเนี่ย

เอาล่ะคุณผู้ชมครับก็ไปเที่ยวกันได้
เราแนะนำให้แล้วนะเก้าถึงสิบเอ็ดมีนาคมนะ
เทศกาลดอกลำดวนบานและสืบสารประเพณีสีเผาไทยศรีสะเกดค่ะ
แล้วที่สำคัญย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่ง
สำหรับใครที่แหมเพิ่งจะเปิดมาไม่รู้จริง

คุณผู้ชมจะเห็นกติกานะว่าชอบข่าวไหนมากที่สุด
ส่งมาแล้วเราจะมีเสื้อสิบตัวมอบให้คุณชนะ

ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อบ้านจังหวัดสุโขทัยชอบมากเลยทีเดียว

ชอบข่าวไหนในตลอดข่าววันนี้มากที่สุดนะคะ

เดี๋ยวดิฉันจะพาลงใต้ไปหาของกินอร่อย

มีชื่อว่าโรตีกาปายกาปาย

ไปค่ะไปค่ะไปดูค่ะ
โรตีอะไรอะ โรตีกาปาย
โรตีกาปายถือเป็นขนมที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสตูนนะ
เป็นขนมขบเคี้ยวกรอบกรุบ
อร่อยถูกใจใครหลายคนเลยทีเดียว
โรตีกาปายเนี่ยนะคะมันมีสองรูปแบบ
ก็คือแบบแผ่นกลมแบบนี้คุณผู้ชม

เขาจะมีรสชาติที่มันแตกต่างกันด้วยนะ
แผ่นกลมจะมีรสเค็มมัน
เป็นรสแบบดั้งเดิมออริจินัลนั่นเอง

และก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะคะ
นอกจากจะเค็มมันแล้วจะอมหวานนิด
เป็นรสชาติที่เด็กชอบมาก
นิยมกินคู่กับพวกโกปีไอ้กาแฟร้อนต่างเนี่ยค่ะ
หรือว่าจะกินเล่นจิ้มนมข้นจิ้มแยม
อะไรเหมือนกับโรตีทั่วไปก็ได้เหมือนกันนะคะ
และตอนนี้ชาวบ้านบ้านเกตรีอำเภอเมืองจังหวัดสตูนเนี่ย
เขาได้สร้างเอกลักษณ์ชุมชนต่อยอดขนมพื้นถิ่น
อย่างขนมโรตีกาปายด้วยการนำมาทำเป็นยำโรตีกาปาย

วิธีการก็คือนำโรตีกาปายไปคลุกกับมะพร้าว

ลักษณะคล้ายกับข้าวเม่าคลุกคุณ

ก็จะให้รสชาติหวานเค็มมัน
ใช้ทานเป็นอาหารว่างที่แบบหนักท้องหน่อยก็ได้
กินคู่กับกาแฟโบราณโกปี้ก็ได้

และที่สำคัญสามารถเก็บไว้ทานได้นานถึงสามเดือน
เพราะว่ามันมีความกรุบกรอบมากมันจะไม่เหนียวด้วยนะคะ

แล้วก็ใครที่อยากทานยำโรติกาปาย
ก็ต้องไปดูกันที่ชุมชนบ้านเกตรี
ศูนย์เรียนรู้บ้านเกตรีเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม

เมนูแต่ละเมนูนี่มันก็ยั่วน้ำลายจริง

แล้วก็เป็นขนมโบราณที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันทั่วไปด้วยนะคะ
ได้เห็นแบบนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องของขนม
แต่ละภาคแต่ละท้องถิ่นว่ามันมีที่มายังไง

เวลาเราไปเที่ยวเราก็จะได้ไปสัญหาทานพวกนี้ด้วยนะคะ